ผมไม่ได้ดราม่านะแต่ผมเห็นข่าวนี้
ผมอ่านแล้วผมก็น้ำตาไหลออกมา

เพราะว่ากรณีที่มีคนสั่งข้าว ไข่เจียว หมูสับกล่องหนึ่งอ๋อนี่ อาจารย์จำได้

ขอเยอะได้ไหมคะพอดีตังค์ยังไม่ออก
ลูกก็มีสองคนกลัวเขาจะกินไม่พอ
แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มีลูกค้าสั่งทางออนไลน์แต่พอมาเจอข้อความนี้
ส่งมาด้วยเจ้าของร้านบอกว่าและแล้วก็เจอกับร้านตัวเอง
เศรษฐกิจแบบนี้เข้าใจเลยค่ะ
ทางร้านทำให้สองกล่องไปเลยค่ะ
ด้วยความเข้าใจหัวอกที่คนกำลังลำบากในช่วงนี้
แม่ค้าจึงทำข้าวไข่เจียวหมูสับเพิ่มไปให้อีกกล่อง
แล้วเขียนไปในใบเสร็จฝากไปถึงลูกค้ารายนี้ว่า
อีกกล่องทางร้านฝากให้เด็กค่ะ ทานให้อิ่มนะคะ
มันเป็นความประทับใจที่หลายคนเข้าไปอ่านโพสต์นี้
แล้วก็ทางร้านเนี่ยอ่านแล้วถึงกับน้ำตาซึมนะฮะ
ร้านนี้ชื่อว่าผมพูดร้านนี้ดังผมชื่นชมเขา
ร้านแม่ครัวตัวกลมอยู่ในหมู่บ้านรุ่งอมรวิลล่า
ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทางร้านบอกว่าที่ทำไปเพราะยินดีจะช่วยเหลือ
แม้จะไม่ทราบว่าความจริงเป็นอย่างไร
และไม่ได้คิดที่จะหาผลประโยชน์
ซึ่งเมื่อทำไปแล้วก็ได้รับคำชื่นชมและกำลังใจจากชาวเน็ตอย่างล้นหลาม
บางรายถึงกับอยากจะบริจาคเงินช่วยเหลือด้วย
แต่ทางร้านยืนยันว่าทำด้วยใจไม่ขอรับบริจาค
ผู้สื่อข่าวไปหาแม่ครัวตัวกลมเลยไปที่ร้านแม่ครัวตัวกลมเลย
ไปฟังหน่อยไหมว่าเขาพูดยังไงจากปากของเขาฮะ ในโน้ตอะ
เป็นเหมือนแม่สั่งข้าวให้ลูกแล้วมีลูกสองคนเพื่อจะให้ลูกอะกินข้าวกล่องนี้ให้อิ่มคือให้ทางร้านเพิ่มข้าวให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคนนี้
ว่าเออก็เลยทำให้เขาอีกกล่องนึง
ไปคนเป็นพ่อเป็นแม่ผมว่าเราสามคน
อยู่ตรงนี้รู้ดีนะฮะอะไรที่ดีลูกชอบให้ลูกกิน
อะไรที่ทำให้ลูกอิ่มได้ก่อนลูกกินก่อน

ต้องเป็นแบบนี้ ตัวเองอดได้อะลูกอดไม่ได้
นี่คือน้ำใจของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือสถานการณ์โควิดนะฮะ